มามาชวนมาเปิดพิษดารกันบ้างดีกว่านะคะกับบ้านนี้เลย
บ้านสแตกแดกตับของคุณอีทโปงลางสะออนคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยลูกชายเขาลูกไม้หล่นตุ๊บอยู่ใต้ต้นเลย
มาโชว์ลีลาเปิบเหมือนกันค่ะเอาไปดูนิดนึงกันละกันคุณผู้ชม
แล้วก็ดูลีลาการสแตกแดดตับของพ่ออีเขาทำไว้คุณผู้ชมบอกเลยนี่โอ้โห
เห็นแล้วต้องรีบบึงรถออกไปร้านเขาเลยนะ
มันยั่วจิตยั่วใจยั่วน้ำลายจริงคุณผู้ชม

ก็พ่อค้าเนี่ยการันตีความแซ่บความอร่อยขนาดนี้
แล้วต้องบอกว่าสายเลือดการสแตกแดดตับเนี่ยถ่ายทอดสู่น้องนาวาคุณผู้ชมค่ะ
ลูกชายตัวจิ๋วเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วค่ะ
ไม่เชื่อเดี๋ยวเราให้ชมลูกชายน้องนาวาโชว์เปิบกันจ้า
กินข้าวครับ เด็กกินผัก
ทำอะไรครับ คุณ
เปิ้ลแซ่บบ่ อุ้ย บัว

บ่ โอ้ย บัว

ก็บอกว่าถามว่าแซ่บบอ

เกิดมาในยุคโควิดเลยนะ
ขวบกว่าแล้วนะคะน่ารักจริงเลยคุณผู้ชม
เออนะคะน่าเอ็นดูเนาะลูกชายเขา
เดี๋ยวมีโอกาสนะคะจะไปเยี่ยมที่ร้านแกเนาะ